ผักในบ้านเรานั้นมีหลากหลายชนิด โดยทั่วไปจะมีลักษณะรูปทรงกลมและรูปทรงกระบอก
ซึ่งถือได้ว่าเป็นรูปทรงพื้นฐานในการแกะสลักที่ช่างแกะสลักสามารถนำมาแกะสลักได้
โดยทั้งนี้จะต้องมีวิธีการเลือกวัตถุดิบในการนำมาแกะสลักแต่ละลายด้วย เพราะผักแต่ละชนิดจะมีความหนาของเนื้อผักที่แตกต่างกัน
จึงต้องใช้ทักษะในการแกะสลักที่แตกต่างกัน และผักที่มีความหนาของเนื้อผักมากจะทำให้การแกะสลักเกิดรายละเอียดของลวดลาย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน